การจะรำนะคะต้องบอกเลยว่า

เจ้าคุณป้า

คุณพ่อคะ มากอดเอากำลังใจหน่อย
ไม่ใช่ดิ
อยากจะบอกคุณพ่อคะถ้ารู้สึกว่าไม่ปลอดภัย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

ร้องได้ให้ล้าน